มาดูเรื่องของงูจากนกมาดูงูนะคะ
ปกติแล้วใครเจองูก็ต้องตกใจ
ตกใจกลัวแล้วก็ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาจับ

แต่หลวงพี่นะคะที่นครศรีธรรมราชบอกว่า
ไม่ต้องมาจับอาตมารักเขาเหมือนลูก

และอยู่แบบนั้นคุณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากหลวงพี่ให้มันกินอะไรเข้าไป

ไม่ค่ะเขาอยู่แบบนี้และหลวงพ่อเลี้ยงเป็นอย่างดีเนี่ย

และชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นงูที่เข้ามาบำเพ็ญบุญ
บอกแล้วว่ามันตัวใหญ่มากคุณค่ะ

จุดนี้คือสำนักสงฆ์หนองหินหลักตำบลสวนหลวง
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พระบุญเลิศอภัสโรอายุหกสิบเก้าปี
มากวักมือเรียกเลยนักข่าวมาแล้วมาแล้วอ่า
พาไปดูพาไปดูแม่ทองคำ

เป็นงูงูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์
อายุสามสิบห้าปียาวเจ็ดเมตรน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
หลวงพ่อเลี้ยงไว้ในห้องที่มีอ่างน้ำ
สร้างขึ้นมาพิเศษสำหรับแม่ทองคำเลย
หลวงพ่อเล่าว่าเลี้ยงแม่ทองคำ
งูตัวนี้มาตั้งแต่เล็กหลานชายมาฝากก่อน
จนตอนนี้ผ่านมาสามสิบห้าปีแล้ว
ให้อาหารเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ

ชาวบ้านที่มาทำบุญก็เห็นงูตัวนี้เห็นแม่ทองคำ
เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่อยู่ในช่วงบำเพ็ญบุญ

หรือว่า นำหางแม่ทองคำไปวางบริเวณที่ปวดเมื่อย对。

แล้วก็มีคนมาขอรูปแม่ทองคำทุกวันเลยที่กุฏิหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกด้วยว่าเลี้ยงแม่ทองคำมานานค่ะ
ผูกพันตอนนี้รักเหมือนลูกไปแล้วนะ

จะเอาไปปล่อยก็กลัวหากินเองไม่ได้

สัปดาห์หลวงพ่อก็เอาไก่ไปป้อนหนึ่งตัว

หลวงพ่อก็เลยบอกว่าก็คงต้องเลี้ยงต่อไป

เป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วโยม